กับข่าวของลูกทุ่งอนาคตไกลคนนี้นะคะลูกชายแห่งชาติค่ะ
ไปรับรางวัลเนี่ยค่ะพรีเซนเตอร์วันแม่ด้วย
เดี๋ยววันแม่เนี่ยได้ควงคุณแม่มารับรางวัลแน่นอนค่ะ

เกิดเรื่องแบบนี้นะคะมีมิจฉาชีพเนี่ยค่ะ
แอบอ้างว่าเป็นคนใกล้ชิดกับน้องไรอันค่ะ
แล้วก็ไปหลอกพี่ป้าเนี่ยแหละค่ะ
หลอกให้โอนเงินมาโอ้โหคุณผู้ชม
งานนี้นะคะน้องต้องโพสต์เลยล่ะค่ะว่า
โอ้โหเนี่ยเตือนเลยนะคะว่าแม่ทุกคนระวังด้วยครับ

เฟซบุ๊กกาดบัณฑิตจำปาสินที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็แฟนเพจไรอันกาดบัณฑิตนะคะ

คืออารมณ์ประมาณว่าเขาก็จะปลอมว่าเป็นไรอัน

น้องขอตังค์เอาไปทำบงทำบุญแบบนี้

ปรากฏว่ามีคนหลงเชื่อแล้วโอนให้ด้วยจริงค่ะ
ส่วนสิ้นเดือนนี้ค่ะแม่เตรียมฟินได้เลยค่ะ
เพราะว่าน้องไรอันมีงานแฟนมิตติ้งนะคะ

เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันสักหน่อยค่ะ
มีเพจปลอมแล้วก็เฟซบุ๊กปลอมอะไรพวกนี้ครับ
เกิดขึ้นซึ่งแม่หลายท่านก็เห็น
แล้วก็แคปมาบอกแคปมาลงอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ บางคนก็มีหลงเชื่อไปบ้างอะไรอย่างนี้ครับ

เราก็แบบอุ๊ยทำไงดีอะเราสงสารเขา
เพราะว่าเขาโดนหลอกบางทีเขา แบบว่าติดตามเราอย่างนี้ครับ

ให้ระวังด้วยเพราะช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมาก

ลูกทุ่งเสียงหวานคนนี้สันวงสะทอน

เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกวนเดียวกับน้องไรอันนี่แหละค่ะ
นอกจากเสียงหวานแล้วนะคะก็มีแฟนคลับเนี่ยค่ะติดตามเยอะมากจริงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซิตคอมเรื่องใหม่ค่ะละครที่เตรียมจะเข้ามาอีก
แล้วก็ล่าสุดค่ะขออัพสกิลเป็นยูทูบเบอร์
พิธีกรหน้าใหม่กับรายการถึงไหนถึงซันค่ะ
เทนต์คือพาไปเที่ยวเนี่ยแหละค่ะแล้วก็พูดคุยกับศิลปินต่างค่ะ
และด้วยความที่ชอบคุยนะคะแล้วก็โตขึ้นเนี่ยก็อยากจะเป็นพิธีกรตามงานจ้างต่างนะคะ
น้องเขาก็มีความฝันเหมือนกันนะคะมีไอดอลค่ะ
คืออยากจะดังแบบว่าเหมือนกับพี่พันธ์ผู้แตกพี่ซีซีวัดรวมไปถึงพี่ตุ๊กกี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ได้แต่ฝึกฝนนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเอง
เพื่อจะปรับตัวในการเป็นพิธีกรในอนาคต
แต่รับรองว่าปังแน่นอนเพราะว่าน้องหล่อมากเลยฟังเสียงหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็มีซิทคอมเรื่องใหม่ครับ

ใช่ครับก็เร็วๆนี้แหละครับได้พบกันครับ
แล้วก็อาจจะมีผลงานละครที่กำลังเข้ามาครับ
เราได้ตรงนี้เราอยากฝึกตัวเองด้วย

เราอยากจะลองรับว่าแบบอยากพูดบ้างอยากแบบเป็นตามงานต่าง

เราเราอยากลองเป็นพิธีกรตามงานต่างๆก็นะเหมือนโฆษกอย่างเงี้ยฮะ
ดูพี่พันธ์พี่ซีพี่อุ่นหลายๆท่านเป็นตัวอย่างของเราครับ น้องเสียงดีนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าความสามารถหลากหลายด้วย อืม ค่ะ จริงใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องบอกว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ย สู้ชีวิตมากนะอย่างน้องไรอันเองหรือว่าน้องซันเองเนี่ยกว่าจะมีวันนี้ได้ต้องบอกว่าชีวิตเนี่ยสู้ มากเลย แล้วก็ไม่ยอมให้ ชีวิตสู้กลับด้วยนะคะคุณผู้ชม ผ่านมาเยอะอืม